แต่ขออนุญาตไปไกลหน่อยที่จังหวัดภูเก็ต
เขาบอกว่าที่นี่มีหลายหน้าให้เลือกค่ะ
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วยอม

โอ๊ยตายจะร้องทั้งทีก็ร้องผิดเนอะ
เอาแต่ว่าเข้าไงก็ข้าวหมกไก่
ก็ข้าวหมกไก่ใช่ล็อกข้าวมันไก่ได้ไงเรา

ข้าวหมกไก่ย่างเจ๊สาวที่จังหวัดภูเก็ต
ข้าวสวยไก่ ย่างข้าวสวยหมูทอด ข้าวสวยหมูย่าง หายใจ ไม่ทันเลย มาก รับรองความ อร่อยเพราะเปิดมา ยาวนาน ยี่สิบปี
ข้าวหมกไก่คือสิ่งที่คุณจะต้องสั่ง

ไก่ย่างหมูย่างไก่ทอดหมูทอด
ไก่กระเทียมหมูกระเทียมไก่หมกไก่ต้ม

ไอ้ที่คุณจะใส่ต่อลงมาจากไอ้ไก่นั่น
มีอะไรอีกมากมายให้เลือก
ซึ่งน้ำซุปก็เลือกได้

น้ำจิ้มก็เป็นสูตรเด็ดด้วย
ส่วนใครบอกว่าอยากให้มันคล่องคอหน่อยก็มีค่ะ
ไข่ตุ๋นกับกระดูกหมูตุ๋นยาจีน เอ้ยดี

ฟังดีนะมันอยู่ใกล้กันมาก
สาขาแรกเยื้องที่จอดรถโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต
ส่วนสาขาที่สองอยู่ไม่ห่างกัน

ข้างโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต

อย่างหนึ่งร้านนี้เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับอะไรรู้ไหม

ถ้าคุณสังเกตให้ดีมันจะมีเหมือนเป็นผักสดมาทานเคียงด้วย

ใช่ไหม น่ากินน่าทาน ใช่ ดี